แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามคดีอาทยากรรม
มาดูเรื่องสลดหดหูใจกันสักหน่อยนะคะ

เพราะว่าพระไปจับได้ว่า

ศรีกาอุ้มลูกน้อยอายุ สามถึงสี่ ขวบ
ไปดูต้นทางค่ะไปดูต้นทางด้วยรู้สึกหดหูนะ
น้องต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วเด็กเห็นนะคะ
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อสีขาวก็คือ
ผู้หญิงที่ไปก่อเหตุนะแล้วก็น้องตัวเล็กเนี่ย
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจังหวะที่ผู้หญิงคนนี้
โอ้โหดูสิกระโดดถีบไม่พอทั้งใช้มือทุบทั้งตีเนี่ยนะคะ
ค่ะแล้วดูเด็กดิลูกก็ยืนดูอยู่ค่ะคุณแม่ทำอะไร

นี่เป็นคลิปที่กล้องวงจรปิดภายในวัดกลางบางแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ทำทีว่าจะอุ้มลูกน้อยเข้ามาภายในวัดแล้วก็ไปในโบสถ์
ระหว่างจากที่ลงบันไดก็มีการโต้เถียงกับพระรูปนี้แหละค่ะ
หลังจากที่ถูกจับได้ว่าไปขโมยเงินบริจาคของวัด
ทันใดนั้นเองนะคะผู้หญิงคนดังกล่าวก็

กระโดดถีบพระอย่างที่ในคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่
พระรูปดังกล่าวกระเด็นไปอีกทาง
และผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่หยุดนะไปตบซ้ำอีกค่ะ
ตบซ้ำต่อหน้าลูกสาวตัวน้อยโถลูกน่าสงสารจริงเลย
ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แล้วก็มีแม่แบบนี้

ล่าสุดตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สามารถติดตามจับกลุ่มผู้หญิงคนดังกล่าวได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อก็คือนางสาวอรวรรณปานเจริญ
อายุ สามสิบสาม ปีตำรวจสามารถไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก
แล้วก็วันนี้นำตัวผู้หญิงคนดังกล่าวก็คือนางสาวอรวรรณ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นอกจากนั้นก็นำตัวเธอมาตรวจปัสสาวะด้วย
พอไปตรวจปัสสาวะโอ้โหก็พบแล้วค่ะว่า
ฉี่เป็นสีม่วงก็คือมีสารเสพติดในร่างกาย
นางสาวอรพันธ์ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดี
แล้วค่ะเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ยอมรับบอกว่าเธอก่อเหตุจริง
เธอมีลูกสี่คนไม่มีงานทำ
วันก่อเหตุไปงัดเงินในโรงศพรับบริจาคของวัด
ได้เงินสดไปประมาณ หนึ่งพัน บาท

ก็เจอกับพระพระรูปเมื่อสักครู่
ก็คือพระกิติศักดิ์กิจธนาสิทธิกูล
พระกิติศักดิ์มาต่อว่าเธอ
เธอก็เลยเกิดบันดาลโทษะค่ะ
กระโดดถีบพระไปหนึ่งครั้ง

รับว่าก่อนหน้านี้คือ สิบเจ็ด กรกฎาคม
เธอเคยก่อเหตุมาแล้วหนึ่งครั้ง

ประสบผลสำเร็จแต่ก็ย่ามใจค่ะ
คิดว่าครั้งนี้น่าจะสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่วายนะถูกพระลูกวัดก็คือพระกิติศักดิ์จับได้
จากการสอบสวนนางสาวอรวรรณ
พบว่าเธอติดยาเสพติดงอมแงมเลยนะคะ

เธอก็จะตระเวนไปก่อเหตุลักษัพ
ตามวัดต่างโดยจะมีลูกสาวคนเล็ก

หนึ่งเพื่อตบตาสองเพื่อให้ลูกดูต้นทางลูกสาว
เมื่อสักครู่ในคลิปจากกล้องวงจรปิด
อายุสักประมาณสามขวบเศษเท่านั้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาสี่ข้อหาค่ะ
คือทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

ลักทรัพย์และพยายามลักทรัพย์
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มีการสรุปสำนวน
แล้วก็นำตัวนางสาวอรวรรณไปฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนพระลูกวัดก็คือพระกิติศักดิ์เป็นผู้เสียหายด้วย
แล้วก็เป็นคนที่ไปเห็นเหตุการณ์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนงานนะ
มาบอกว่ามีคนมาขโมยเงินในอุโบสถ

นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องผู้หญิงชุดชมพูไหมคะ

น้องผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สามสี่ ขวบ
ตะโกนบอกคนข้างในว่า

จากนั้นผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวอรวรรณก็เดินออกมา
เมื่อเห็นว่าเป็นคนเดิมที่เคยก่อเหตุ
ก็คือพระกิติศักดิ์บอกว่านางอรวรรณเป็นคนเดิม
ที่เคยก่อเหตุไปขโมยของในวัดมาแล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรกนะหลายครั้ง
และก่อนหน้านี้ก็เคยตกลงกันแล้วนะ
ก็คือไปตามข้อตกลงกันที่สพนครชัยศรีบอกว่า
จะไม่กลับมาก่อเหตุในวัดอีก
แต่เธอก็ย่ามใจนะคะเพราะว่า สิบเจ็ด กรกฎาคม
ทำสำเร็จไปแล้วย่ามใจค่ะกลับมาก่อเหตุอีก
ไม่ทำตามสัญญาไม่ทำตามข้อตกลง
ที่เคยให้ไว้กับพระกิติศักดิ์
พระกิติศักดิ์ก็เลยต่อว่าไปนะ

นางสาวอรวรรณบันดาลโทษะก็เลย
กระโดดถีบพระลูกวัดรายนี้
แล้วก็ต่อว่าพระเนี่ยโอ้โหด้วยคำหยาบคาย
เสียหายหายด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิป
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะในเน็ตเนี่ย
ในโลกโซเชียลคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
โดยเฉพาะประเด็นที่ให้น้องเป็นลูกสาวตัวเล็กค่ะ

มาดูพฤติกรรมของแม่ที่ไม่เหมาะสม

หนึ่งก็บาปอยู่แล้วไปขโมยเงินวัด
แล้วยังมีพฤติกรรมทำร้ายพระสงฆ์อีกต่างหาก
บาปซ้ำซ้อนเลย นะคะ ค่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงอะนะคะ